ติดตามกันต่อกับขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายนะครับก็เป็นอีกครั้งที่ท่านนายกใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ มาแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน
ล่าสุด สาม เรื่อง ทั้งเรื่องของการตั้งสภาการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนะครับแล้วก็การกำหนดมาตรฐานองค์การอาหารและยา
รวมทั้งเรื่องของการแก้ปัญหาจุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีม่วงกับสายสีน้ำเงิน
ความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ

เอ่ยถึงมาตรา สี่สิบสี่ จากหัวหน้าคสช.คนจะคิดว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ออกกฎหมายมามีอำนาจเพื่อจะสั่งการลงโทษเรื่องนั้นเรื่องนี้
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกครับ การใช้มาตรา สี่สิบสี่ เยอะเลยนะครับที่ใช้เพื่อแก้ปัญหาให้กับประชาชน
เมื่อวานนี้ออกมาสามฉบับ น่าจะเป็นข่าวดีทั้งนั้นนะครับ
อย่างฉบับที่หนึ่งเนี่ยออกมาเกี่ยวกับเรื่องของสาธารณสุข
เรื่องที่จะให้ขึ้นทะเบียนยาโดยเฉพาะยาสมุนไพรเนี่ย มีเป็นพันรายการนะครับแล้วค้างคามาแล้วหลายรัฐบาล
มีปัญหาเยอะแยะติดขัดเรื่องข้อกฎหมาย แล้วก็ทางเดินของกฎหมายกว่าจะออกมาได้เนี่ยยาวนานเป็นเขาวงกตออกมาไม่ได้สักทีหนึ่ง
การประกาศใช้มาตรา สี่สิบสี่ คราวนี้เหมือนกับไปทะลวงท่อ บอกไปต่อไปนี้การขึ้นทะเบียนยาโดยเฉพาะยาสมุนไพรเนี่ย
พอออกมาแล้วเอามาขายได้คนไทยจะได้ใช้ยาถูกเยอะเลยครับ ยาสมุนไพรของเราเนี่ยมีดีๆเยอะมีสรรพคุณสู้กับยาฝรั่งเนี่ยได้สบาย
แต่ว่า พอ ไม่มีทะเบียนยาออกมาไม่ได้ มันก็มีปัญหาขายไม่ได้
ค้างอยู่เยอะเลย ฉะนั้นท่านนายกก็บอกถ้าอย่างนั้นใช้มาตราสี่สิบสี่ ไปดำเนินการให้กระทรวงสาธารณสุขเป็นคนรับผิดชอบไปดูแล
อันนี้ก็จะส่งผลให้ เราได้ซื้อยา รักษาโรคในราคาที่ถูกขึ้นโดยเฉพาะยาสมุนไพร ที่มีคุณภาพไม่แพ้ยาฝรั่งอย่างที่ว่าแล้ว
อันนี้ก็ต้องใช้มาตราสี่สิบสี่เข้าไปแก้ไข

รถไฟฟ้าสองสายอะ อธิบายเท่าไหร่คนก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าสายที่หนึ่งทำมามาถึงตรงนี้อีกสายหนึ่งทำมาแค่ตรงนี้ โบอยู่หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลเนี่ยคนละระดับกันด้วย คนที่จะมาทางนี้จะต่อไปทางโน้น ก็ต้อง ต้องหนึ่งกิโลเนี่ยต้องอาศัยพาหนะชนิดอื่น
คนจากทางโน้นจะมาฝั่งคันนี้

หยุดอยู่ตรงสถานีตรงนั้น หนึ่งกิโลเนี่ยเชื่อมกันไม่ได้ อธิบายคนก็ พอจะเข้าใจอะครับว่าคนละสัญญากัน แล้ววิธีการจะแก้ไขเนี่ยแก้ยังไง
ถ้าไปดูตามสัญญาแล้วเนี่ยไปแก้ยังไงก็ยุ่งทั้งสิ้น ไปบังคับเอกชนเขา หรือใช้เงินของรัฐ แล้ววันหนึ่งเนี่ย คนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องแก้ปัญหาเนี่ยพ้นหน้าที่ไป ใครมาฟ้องเอาทีหลังว่าคุณทำผิดระเบียบผิดกฎหมาย แล้วจะทำยังไงก็ติดตารางสิครับ ใครก็จะไปยอมล่ะครับ ฉะนั้น โดยสัญญาโดยเงื่อน
ไขโดยอะไรต่ออะไรเนี่ยผมขี้เกียจอธิบายหรอกครับแต่เล่าให้ฟังว่า ถ้าจะเดินตามข้อกฎหมายแก้ไม่ได้
ใครไปตัดสินว่าให้รัฐต้องควักเงินเท่านี้ ก็ผิด ใครไปตัดสินว่าให้เอกชนต้องมาจ่ายเงินให้รัฐเท่านั้นเท่านี้เขาก็ฟ้องเอาทีหลังได้ทั้งนั้น
อย่าไปสนใจเลยครับว่าทำกันมายังไงเอาเป็นว่านี่เป็นเรื่องแปลกพิสดารสำหรับประเทศไทยอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่ามาถึงจุดหนึ่ง พอต่อเชื่อมกันไม่ได้ แล้วยังไงอะครับ คนก็ใช้เส้นทางนี้น้อยบางซื่อบางใหญ่อะไรที่ว่านี่แหละ สายสีม่วงอะ
พอคนใช้เส้นทางนี้น้อย ขาดทุนทุกวัน วันละสามล้านกว่าบาท นายกก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยภายในปีหกสิบ
จะกลางปีหรือกี่ตอนไหนก็ไม่รู้ต้องเชื่อมกันให้ได้ ให้คนเชื่อมกันให้ได้
ไปคุ้มครองในการตัดสินใจให้
ไปคุ้มครองในการตัดสินใจให้
เพื่อที่จะไม่ต้องติดคุกติดตาราง
เพื่อที่จะไม่ต้องถูกฟ้องกันในวันหลัง
ฉะนั้นเรื่องการออกระเบียบ

ขั้นตอนของกฎหมาย ต่างๆนานาเนี่ย

ทำกันมายังไงล่ะครับ
คนละสายแล้วบริษัทเดียวกันแท้นะที่ทำกันเนี่ย
แต่ว่าเชื่อมกันไม่ได้
มาโบ๋อยู่หนึ่งสถานี
ไปเล่าให้ใครฟังเขาก็สายหัวว่า

นายกก็ต้องสั่งการเรื่องนี้ขับเคลื่อน

จะต้องปฏิรูปประเทศ ทุกด้าน

ฉะนั้นต้องปฏิรูปประเทศทุกด้านทุกเรื่อง
ตั้งสมาชิกสภาปฏิรูปขึ้นมา
พยายามจะหยิบเอาปัญหาของประเทศ
แต่ละปัญหาแต่ละปัญหามาว่ามีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้
เอาปัญหาต่างมาแล้วแล้วจะบอกว่าจะแก้ยังไง
อ้าวถ้าจะแก้ยังไงยังไงเนี่ย

บางเรื่องต้องออกเป็นข้อระเบียบข้อกำหนดข้อประกาศ
บางเรื่องต้องออกเป็นกฎหมาย
บางเรื่องต้องไปใส่ไว้ในรัฐมนูลเลย
ถ้ามันเป็นเรื่องสำคัญเพื่อจะปฏิรูปประเทศ
นาประการเป็นข้อเสนอแนะเยอะ
สปชพ้นหน้าที่ไป
ก็มีสปทมารับไม้ต่อ

จะปฏิรูปประเทศด้านต่างเนี่ย

กฎหมายบางฉบับก็รอดออกมาได้ครับ
แต่ส่วนใหญ่ยังนอนนิ่งอยู่กับที่ครับ
ขั้นตอนในการออกกฎหมายเนี่ยมันมีเยอะ
สารพัดสารพันธุ์ที่จะเป็นปัญหา
ไปขยับเร็วก็ไม่ได้เพราะมันมีขั้นตอนของกฎระเบียบข้อบังคับของสภาอยู่
สุดท้ายขึ้นมา การปฏิรูปประเทศ
ไม่มีใครเห็นว่าทำอะไรไปบ้าง
นายกก็ร้อนใจสิครับ
นายกก็ร้อนใจว่าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้
เดี๋ยวรัฐบาลนี้พ้นหน้าที่ไปอีกปีกว่า
ก็ไม่เห็นผลว่าประเทศนี้ปฏิรูปอะไรกันไปบ้าง
นายกจึงออกมาตราสี่สิบสี่ไงครับ
ออกมาตราสี่สิบสี่นี่ทำยังไงล่ะครับ
ให้ตั้งคณะกรรมการเตรียมการปฏิรูปประเทศ

ก็นายกเป็นประธานรองนายกหกคนเอามาหมดเลยเป็นรองประธาน
รัฐมนตรีสองคนรัฐมนตรีประจำสำนักนายกกับ

นอกนั้นก็มีส่วนราชการที่สำคัญเช่น
เลขาธิการสภาพัฒน์หรือเขาเรียกว่าสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการ

สปทสองคนเอามาหมดเลยครับสิบเก้าคน สิบเก้าคนนี้มาทำอะไรล่ะครับ เอามาทำหน้าที่คัดกรองคัดแยกเรื่องการปฏิรูปประเทศ ที่สปทส่งเข้า
มาเนี่ยว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ อะไรมีความจำเป็นเร่งด่วนและจะมีการตั้งอนุกรรม
การขึ้นมาเพื่อติดตามการทำงานต่อไปมาขับเคลื่อนว่างั้นเถอะ
จะทำให้การปฏิรูปประเทศเห็นผลเร็วขึ้น ที่พูดกันปากเปียกปากแฉะกันมาปีสองปีแล้วไปไม่ถึงไหนนี่แหละ
คณะกรรมการชุดนี้จะไปล้วงออกมา ว่าไหน พวกเธอเสนออะไรกันไว้บ้าง
ในการปฏิรูปประเทศแต่ละด้าน แล้วอันไหนมีความจำเป็นเร่งด่วน
ใช้อำนาจมาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยเข้าไปขับเคลื่อน
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ เป็นความหวังว่าการปฏิรูปประเทศเนี่ย
มันจะได้ขับเคลื่อนเร็วขึ้น ซึ่งสองปีกว่าที่ผ่านมา
คนก็บ่นกันว่าไม่เห็นอะไรเป็นรูปธรรมสักอย่างหนึ่งดีแต่พูด
พูดกันในสภานั่นแหละ พูดกันในสปชมาพูดต่อกันในสปท.
พูดกันอยู่นั่นแล้วไม่เห็นมีอะไรดีขึ้น
มันมันจะดีขึ้นได้ยังไงล่ะครับในเมื่อออกมาเป็นกฎหมายบังคับไม่ได้
ไปค้างท่ออยู่อย่างนั้นฉะนั้นคณะกรรมการชุดนี้ที่นายกเป็นประธานเนี่ย
จะมีอำนาจในการที่จะขับเคลื่อนดำเนินการสั่งการอย่างใดอย่างหนึ่ง
ให้การปฏิรูปประเทศออกมาให้กฎหมายออกมาแล้วมันบังคับใช้
ทีนี้ก็เหลือแต่ว่า กฎหมายออกมาแล้วเนี่ย
การบังคับใช้กฎหมาย มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวตรงนั้นก็ไปว่ากันอีกก๊อกหนึ่ง
บ้านเราเนี่ย กฎหมายก็ออกมาเยอะ เวลาทำอะไรไม่ได้อย่างใจก็เรียกร้องให้ฝ่าย
นิติบัญญัติออกกฎหมาย เขาออกมาให้แล้วก็ ไม่ไม่เอาไปบังคับใช้
เรื่องง่ายๆแต่ก่อนสูบบุหรี่ในที่ห้าม ห้ามห้ามสูบเนี่ยโอ้ยบอกว่าไม่มีกฎหมาย
พวกผมไปจับใครก็ก็ไม่ได้เรียกร้องสภาออกกฎหมายมาให้
ออกกฎหมายมาให้สิบกว่าปีไม่เคยจับใครสักคนหนึ่ง เอา ขับรถ ขับรถ ใช้โทรศัพท์เล่นไลน์ เป็นอันตราย
ให้จับกลุ่มตำรวจบอกผมไม่มีอำนาจ เรียกร้องให้ออกกฎหมายเอาออกกฎหมายให้
จับคนได้สักกี่รายล่ะครับนี่ยกตัวอย่าง ว่าเราชอบเรียกร้องให้ออกกฎหมาย
พอเขาออกกฎหมายมาแล้วก็ไม่เอากฎหมายไปบังคับใช้อย่างจริงจัง
มันก็มีประโยชน์อะไรล่ะครับเอาละทีนี้ก็คอยดูว่า หลังจากนายกรัฐมนตรีสั่งการให้มีมาตรา สี่สิบ
ไปแก้เพื่อให้ออกกฎหมายในการปฏิรูปประเทศ กฎหมายออกมาแล้วจะมีการเอาจริง
ครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ ครับดูแนวโน้มปีหน้าน่าจะมีการใช้
มากกว่า สาม เรื่องนี้ไหมครับ ในส่วนของม สี่สิบสี่ ก็ คือจริงม.
สิบสี่เนี่ยเราอย่าไปคิดว่าโอ้ยออกมาตราสี่สิบสี่ไปจัดการคนนั้นคนนี้ไม่ใช่

ออกไปแก้ปัญหาว่าปัญหาเดิมๆที่คุณทำกันไม่ได้
คุณติดขัดกฎหมายไม่รู้จะทำยังไง

เหมือนกับเรื่องที่ไปยืดยืนช่วยเหลือทีวีดิจิตอล
กสทชก็ทำไม่ได้เขาอยากช่วย
แต่เขาทำไม่ได้เพราะถ้าเขาทำวันหลังคนไปฟ้องเขาทีหลังว่า

นายกจึงจำเป็นต้องออกมาตราสี่สิบสี่ป้องกันให้